บ้านหลังนี้ยิ่งต้องเพิ่มความระวัง

เด็กเล็กอายุสามขวบวิ่งพลวดออกไปที่ถนน

ฮะ เฮ้ย เด็ก หมีหมี จอดดิ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยไปไหนเนี่ย โอ้โห

โชคดีมากนะครับที่คนขับรถคันนี้

เด็กเสร็จปั๊บชะลอรถ แล้วหยุดลงไปอุ้ม ถามคุณผู้ชมหน่อยที่คุณผู้ชมดูพร้อมๆกับเราเนี่ยเห็นว่าเป็นเด็กเหมือนกันไหมบางคน
บอกไหนนะไหนนะยังมองไม่เห็นเลยอะ ใช่ นี่ไงครับต่อแตะต่อแตะเดินอยู่เนี่ยน้องเนี่ยแก้ผ้าล่อนจ้อนเดินออกมาจาก

แล้วถ้ารถขับมาเร็วกว่านี้อีกนิดนะ

โชคดีมากว่ารถชะลอได้ทันหยุดได้ทันลงไปช่วยอุ้ม
หลังจากนั้นเห็นไหมฝั่งซ้ายมือเหมือนมีคนเดินออกมาจากบ้าน

เหมือนมารับเด็กกลับไปคุณตาครับ

โชคดีมากนะฮะว่าช่วยเหลือได้ทันครับ
ผู้หญิงเจ้าของคลิปนี้บอกกับทีมข่าวของเราบอกว่า

และผู้ปกครองออกมารับเด็กเป็นตาทวด
แล้วเล่าให้ฟังบอกว่าคือน้องอยู่กับตาทวดนะ
เด็กคนนี้อายุสามขวบได้ครับ

มีแรงวิ่งได้ทั้งวัน น้องอยู่กับตาทวดส่วนคุณแม่ไปทำงานอยู่ต่างจังหวัดครับ
ก่อนที่น้องจะเดินออกมาที่ถนนเนี่ยตาทวดเขาทำงานบ้านอยู่
เผลอแป๊บเดียวเท่านั้นแหละฮะเด็กวิ่งออกมาแล้ว
เจ้าของคลิปบอกว่าแบบนี้คุณตาอันตรายมากนะ
ถ้าหากว่าหยุดไม่ทันชะลอไม่ทันช่วยไม่ทันจะเกิดอะไรขึ้น
ตอนแรกคนที่เขาขับรถมาเขาบอกมองไกลก็ไม่รู้นะว่านั่นคือเด็ก
ตอนแรกคิดว่าเป็นหมาอันนี้เขาบอกนะแต่พอใกล้เฮ้ยไม่ใช่หมาแล้ว
นี่มันคนนี่นะอันตรายมากเลย
คุณตาคุณตาทำรั้วกั้นไหม หรือ หาที่ป้องกันหรือเอาเชือก ผูกได้ไหม อ๋ออาใช่
คือถ้าเกิดว่าเด็กไปไหนจะได้กระตุกให้คุณตาได้รู้ไง
เพราะว่าเด็กวัยนี้กำลังอยากรู้อยากลองแล้วก็กำลังสนเลย
เพื่อความปลอดภัยนะฮะหลายคนได้เห็นคลิปนี้แล้วก็เข้ามาบอกว่าขอบคุณมากนะ

ชีวิตเด็กคนนี้เอาไว้ดังนั้นต้องระวังจริงๆนะครับ
คืออีกอย่างหนึ่งเข้าใจด้วยว่าตาทวดอาจจะอายุเยอะแล้วด้วยนะ
แล้วก็อาจจะไม่ได้ทันเด็กนะคุณน้ำแข็งเนอะ
เด็กเนี่ยคือเขาวัยอย่างนี้นะเขาสนมากถ้าตาทวดไม่ทันเนี่ย
คืออย่างนี้ถ้าอย่างนั้นถ้าน้องต้องอยู่กับตาทวดจริงคุณพ่อคุณแม่
อาจจะต้องทำรั้วรอบขอบชิดแล้ว ล่ะค่ะ ใช่ครับ